นี่โหดมากที่ชุมพร ธุรกิจไม่ลงรอย ชักปืนยิงผู้จัดการวิ่งไล่ซ้ำดับคาที่
คือพฤติการตั้งใจจะประสงค์ต่อชีวิตเลย

หนีไม่รอดค่ะตามไปยิงยิงซ้ำกลางหลังนะคะ
ตายคาที่เลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้แหละค่ะ
คือจุดเกิดเหตุภายในโรงโม่หินหมู่ที่๗
บลทุ่งระยะอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะพบศพผู้ตายก็คือชื่อว่านายวีรวัฒน์จิโนวัฒน์
อายุหกสิบหกปีเป็นผู้จัดการของบริษัทเช่าช่วงสัมปทานโรงโม่หินดังกล่าว
เสียชีวิตอยู่บนถนนลูกรังตรงนี้แหละค่ะ คือคุณวีรวัตรเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
กระสุนเนี่ยเข้าที่ต้นต้นคอขวาทะลุกรามซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็กระสุนไปเข้าทะลุหลังหลังทะลุหน้าอกอีกหนึ่งนัด
ปีเป็นเจ้าของสัมปทานโรงโม่หินดังกล่าว
หลังก่อเหตุนี่ค่ะไม่ได้หลบหนีนะคะ
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจโรงพักสวีเองเลยนะคะ
จากการสอบสวนนายอุดมทราบว่าทั้งคู่เนี่ย
ก็คือตัวเองกับผู้ตายมีความขัดแย้งกันมานาน

ก่อนเกิดเหตุนายอุดมคนก่อเหตุกลับมาจากซ้อมยิงปืน
กลับมาจากซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืนในตำบลนาชะอังอำเภอเมืองชุมพร

ใช่ค่ะจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านกลับไปที่โรงโม่หินนะคะ
เป็นจังหวะที่ผู้เสียชีวิตขับรถกระบะสวนทางออกมา
ก็เลยลงมาจอดรถลงมาพูดคุยกันแต่ปรากฏว่าคุยกันอีกท่าไหนไม่ทราบนะคะ
เกิดมีปากเสียงกันขึ้นนายอุดมคนก่อเหตุใช้ปืนเนี่ย
ยิงนายวีรวัตรไปหนึ่งนัดก่อนนัดแรกกระสุนเข้าที่ต้นคอทะลุกราม
วีรวัตรพยายามวิ่งหนีตายวิ่งหนีจังหวะที่วิ่งหนีเนี่ย
นายอุดมค่ะลั่นไก่ยิงซ้ำกลางหลังเลย แล้วกระสุนเนี่ยทะลุหน้าอก อืม
จนกระทั่งวีรวัตรเนี่ยล้มลงเลยนะคะเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนผู้ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้ง
และรอผลการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตจากคุณหมอ
นะคะแน่นอนว่าต้องมีการแจ้งความเอาผิดกับนายอุดมต่อไปนะคะโอ้โหจริง